สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกตสม
ในช่วงค่ำวันนี้นะครับถือว่าเป็นวันสำคัญของโลกลูกหนัง
ผู้สมัครที่ลงชิงชัยในครั้งนี้นะครับเดินทางถึงสวิตเซอร์แลนด์แล้ว
และทั้งหมดก็มั่นใจนะครับว่าจะได้รับเลือกตั้งครับ
ที่ประกอบไปด้วยเจ้าชายอารีอาฮุเซนจากจอแดน

โตเกียวเชสวาเล่นักธุรกิจชาวแอฟริกาใต้
และจานนี่อินฟานติโนนะครับ

และพร้อมที่จะช่วยพัฒนาองค์กรแห่งนี้

หลังจากที่ผ่านมาเจอมรสุมของการทุจริต
และข้อกล่าวหาต่างๆ

ก็แสดงความเชื่อมั่นนะครับรวมทั้งรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก
เนื่องจากทั้งหมดที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้น
เป็นอะไรที่เกี่ยวกับฟุตบอล
ขณะที่ชิคซาวมานอีกหนึ่งตัวเต็ง

ว่าเหลือเพียงไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตัวเขาคิดว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ

เพื่อที่จะเป็นตัวแทนของชาติสมาชิก

ซึ่งนั่นน่าจะเป็นเหตุผลที่อนาคตต้องการครับ
ว่าตอนนี้นะครับต้องการความสมารณชัน
ตัวเขาต้องการพึ่งพาทุกทวีปและทุกประเทศ
แต่ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษ
จากเรื่องอื้อเฉาและข้อกล่าวหาต่างๆ
และจากการที่ตัวเขาเองได้ทำงานร่วมกับองค์กรแห่งนี้มาถึง สิบเอ็ด ปี
ซึ่งตามกำหนดเดิมอยู่ในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาที
ตามเวลาท้องถิ่นหรือตรงกับประเทศไทยเวลาทุ่มครึ่งครับ